งโมเนี่ยก็ค่อนข้างจะถูกติดตามกันตลอดในทั้งสัปดาห์นะครับ
เราก็เชื่อว่าก็ยังคงจะต้องดำเนินต่อไป
หลังจากที่คุณแม่ของคุณแตงโมออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ
ในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยแน่นอนนะครับ
มันก็มี หลายคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นไปต่างนานาหนึ่งในนั้น
ครับคนในวงการกีฬาหลายคนก็ออกมาเคลื่อนไหวคือ
มีประโยคเด็ดประโยคหนึ่งก็คือเรื่องของเงินเยียวยาที่มันเป็นตัวเลขประมาณ
สิบล้านแต่ว่ามันก็เป็นตัวเลขที่คูณออกมานะครับจากรายได้ของทางแตงโมนั่นแหละ

หลังจากที่มีการสัมภาษณ์แบบนั้นออกมาแล้วก็มีอีกหลายประโยคเนี่ยนะครับ
ทำไม พี่ตมอยู่กับพ่อ
พี่ต่อมอมีความสุขแล้วตอนนี้นะครับ
ก็แน่นอนสื่อสารถึงข่าวของคุณแตงโมนี่แหละนะครับ
แล้วก็บอกว่าคิดถูกแล้วที่เลือกจะอยู่กับคุณพ่อมาตั้งแต่เด็ก
แล้วก็หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน
ตอนนี้แตงโมก็ได้ไปอยู่กับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ส่วนคนนี้ก็ออกมาโพสต์รัวๆเลยนะครับ
ทางรีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนะครับอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็โพสต์ เฟซบุ๊ก ขณะที่รับชมรายการโหนกระแสของพี่หนุ่ม นะครับครับ
ไปเช็คมานะครับห้าสเตตัสภายในหนึ่งชั่วโมง
ระหว่างขับรถหรือเปล่ารีซอร์ผมฝากถามด้วยคุณ

ให้ดูกันสองสเตตัสแล้วกันที่เลือกมานะครับ
ก็มีว่าให้อภัยปอแล้วก็รอบออันนี้เป็นตัวย่อนะครับที่รีซอร์โพสต์
คนที่พาลูกแม่ไปตายร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กับเพื่อนเขาที่ช่วยและดูแลกันมาตลอด
สนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนไฟท์ให้ทุกอย่างแม่บอกให้อภัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กับให้นิ่งอย่าออกตัวเยอะคืออะไรนะครับคดีพลิกแล้วแหละ
ตัวละครลับคือพูดคุยเรื่องจำนวนเงินกับคนที่พาลูกแม่ไปตายแล้วด้วย
อันนี้รีซอร์โพสต์นะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะครับ
ก็บอกว่าโถแม่คดีพลิกละไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่ได้ฟังจากปากแม่

อันนี้ก็เป็นโค้ดลับนะครับไม่โทรหาแม่
ทุกคนทำเพื่อลูกแม่ทุกคนอยากคืนความเป็นธรรมให้ลูกแม่
แต่แม่ทำแบบนี้สงสารตมนะครับ
อย่างไรก็ตามสเตตัสนี้ก็มีทั้งแฟนฟุตบอลนะครับเข้าไป
ร่วมแสดงความคิดเห็นแล้วก็มีนักฟุตบอลทีมชาติไทยอย่าง
เจริญศักดิ์วงกรด้วยที่ไปเข้าคอมเมนต์นะครับ ครับ
คอมเมนต์ว่าตายจ่ายจบเยี่ยมจริงๆครับ
ก็ถือว่าเป็นกระแสทุกวงการเลย

พอยสำคัญที่ทุกคนออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยไม่ว่าจะอยู่
วงการไหนก็ตามเนี่ยสุดท้ายทุกคนต้องการความยุติธรรม
ให้กับผู้ที่เสียชีวิตนะครับยังไงต้องตามข่าวนี้กันต่อด้วยนะครับ